เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าคนที่เขาอยู่ในห้องกระจกข้าง
พอได้ยินเสียงเอี๊ยดแล้วทำยังไงค่ะ ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นทั้งสองมุมเลยอะมุมไกลพอได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยด
คนที่อยู่ในห้องกระจกนั่งไม่ติดเลยค่ะ ลุกขึ้นมาดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
มุมนี้พอเห็นกระบะเสียหลักโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
คนในห้องกระจกรีบออกมาเลย ใช่ค่ะ กระบะเนี่ยดริฟต์เลยนะ
ในห้องกระจกเนี่ยติดลูกดุ้งเลยแหละ ใช่ค่ะแล้ววิ่งออกมานี่นี่
ยื่นมือไปเลยหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดคือกันรถที่ขับมาข้างหลัง
กลัวไงว่าจะมาแรงแล้วเดี๋ยวมาชนเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกโอ้ยนี่ยังโชคดีนะ ครับ
ที่กระบะไม่ได้เป็นอะไรคือเขาขับต่อไปได้คนเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วรู้สาเหตุแล้วว่าเอาทำไมกระบะต้องเบรกต้องรถหมุนขนาดนี้
เพราะอะไรรู้ไหมคุณมีรถขับตัดหน้ากระบะเสียหลักหมุนอยู่กลางถนนแบบนี้
ครับนี่คนดูในติ๊กต๊อกนะเข้าไปชื่นชมพี่ผู้หญิงคนนี้มากเลย
ที่ติดลูกดุ้งสะดุ้งอยู่ในห้องกระจกแล้วก็วิ่งออกไปคอยห้ามปรามรถไม่ให้รถเนี่ย
ขับมาชนกระบะอีกทีนึงหรือว่าให้รถคันอื่นเขาชะลอไงคุณ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีสติมาก ใช่คนนอกจากชมคนที่ออกไปช่วยแล้วนะ
ชมคนขับกระบะด้วยอย่างน้อยคนขับกระบะก็ประคองสติดีรถไม่พลิกคว่ำ
ว่าคนขับกระบะนี่เขามีของขลังมีเครื่องรางอะไรหรือเปล่า
มีค่ะแขวนหลวงพ่อโตหน้ารถเนี่ยตั้งหลวงพ่อทวด
แต่อย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญหลวงพ่อไหนต้องมีหลวงพ่อสติอยู่กับตัวเราด้วยนะคะ
จริงนะฮะมีหลวงพ่อสติแล้วก็มีหลวงพ่อไม่ประมาทด้วยนะ
เพราะอีกคันเขาประมาทเรามีสติเราก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ